เลยนะคะคุณผู้ชมเห็นไอเดียของเขาแบบนี้แล้วน่าสนใจมาก
เหมือนไอเดียของร้านค้าร้านนี้เขาเอาไข่มุกเนี่ยมาเพิ่มมูลค่ามาดัดแปลงให้มันเกิดความแปลก
พูดถึงไข่มุกเนี่ย ไม่ใช่สร้อยไข่มุก ไม่ใช่อย่าง ชาพวกชานมไข่มุกไงคุณ ไข่มุกสร้อยคอ เคี้ยวไปแล้วฟันหักกันพอดี ไข่มุกอะไรคะ
ขนมของหวานเนี่ยนะ ใช่ที่มันเหมือนวุ้นๆนะคะเหมือนดึงๆเป็นแป้งปั้นกลมๆที่เราเอาไปใส่กับเครื่องดื่ม
ใช่แต่เม็ดใหญ่หน่อยแล้วเป็นสีดำฮิตกันมากเลย
คุ้นเคยกันดีชานมไข่มุกบังละชาเคี้ยวไข่มุกแต่ที่พยาวคุณผู้ชมเขาเอาไข่มุกไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวจ้า
นี่เลย เดี๋ยวนะคะคุณ แบบนี้ก็ยกสดกันเลยสิ
ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกไข่มุกค่ะ มิติใหม่ อันนี้แปลก แปลกแต่จริงค่ะคุณผู้ชม โอ้โห
แล้วก็ฟังไม่ผิดด้วยเป็นก๋วยเตี๋ยวไข่มุกของจริงเลยค่ะ
เจ้าของไอเดียสุดเก๋นี้ก็คือน้องพิรยาแสนป้อค่ะ
เป็นนักศึกษาคณะแพทย์แผนจีนมหาวิทยาลัยพยาวนะคะ
บอกว่าได้คิดเอาไข่มุกที่แต่เดิมเนี่ยอาจจะเป็นส่วนประกอบของเครื่องดื่มอย่างชา
ไข่มุกเอามาใส่ในก๋วยเตี๋ยว เพราะที่นี่เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าอยากจะคิดอะไรที่มันสร้างสรรค์แล้วก็ไม่ธรรมดา
เอามาใส่แทนเส้นก๋วยเตี๋ยวไปเลยทานเป็นเหมือนคาร์โบไฮเดรตเลยอะค่ะ
เก๋ไก่แปลกใหม่จริงนะคะ
โดยเฉพาะนักศึกษาเนี่ยพอทานแล้วติดอกติดใจ
เขาเอาไปแชร์ในโซเชียลแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ก็มีคนเข้ามาดูอุ้ยนับหมื่นครั้งเลยนะคะ

จากเดิมเนี่ยขายได้ประมาณไม่เกินร้อยชาม

ตอนนี้ทะลุกว่าร้อยชามเลยค่ะคุณ
ไปฟังเสียงเจ้าของไอเดียนี้กันค่ะ

ฟังเราก็ไม่รู้ว่าพูดอะไร

แปลที่น้องเขาพูดใช่ไหมเมื่อสักครู่น้องเขาพูดว่า
พิซซ่าชีสก็มีละก็เลยเอามาใส่ในก๋วยเตี๋ยว

คุณจะแปลแบบนี้ทำไม จะรู้เรื่องไหม